คุณเป๊กกี้ตกลงคุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน

ใช่ค่ะร้องได้ให้ล้านเปลี่ยนเวลาออกอากาศ
เป็นทุกวันอาทิตย์บ่ายสามโมง
เริ่ม สิบห้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ

หรือจะมาสู้ความร้อนแรงของรายการร้องได้ให้ล้าน
อย่าลืมนะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายสามโมง
เริ่ม สิบห้า พฤษภาคมนี้